บอกว่าน้องชายของเขานี่นะคะโดนปืนขู่จ่อยิงที่ศีรษะเลยค่ะ
คุณแชมป์นาคินศิลาชัยวัย ห้าสิบสาม ปีน้องชายของพี่เปิ้ลนาคอน
เห็นบอกว่าเดินทางไปเยี่ยมคุณแม่ได้สองวันนะ
พาเพื่อนแล้วก็พาเพื่อนอีกคนนึงเนี่ยชื่อคุณพนาการไปด้วย
ที่โรงแรมที่เป็นคาซิโนขนาดใหญ่ที่หลายคนรู้จักกันนี่แหละค่ะ
ก็เหตุเกิดที่ลานจอดรถชั้นสี่
ขณะที่แชมป์กับเพื่อนลงจากรถมีคนลักษณะคล้ายกับคนเม็กซิกัน
เอาปืนมาจ่อที่หัวค่ะบอกว่าเดี๋ยวจะยิงแล้วก็ขึ้นลำปืนเอาไว้แล้วด้วยนะคะ
ระหว่างนั้นค่ะในแชมป์ก็ตกใจไงความดันขึ้น
ก็เกิดอาการช็อกเห็นว่าอย่างนั้นแล้วก็เกิดอาการล้มลงด้วยนะฮะ
สุดท้ายนี่นะคะผู้ชายสองคนที่มาขู่เนี่ยนะก็ได้กระเป๋าไป
ในกระเป๋ามีเงินสดอยู่ประมาณ สี่พัน เหรียญนะคะ
เอกสารสำคัญทุกอย่างรวมไปถึงพาสปอร์ตด้วยค่ะ
ตอนนี้คุณแชมป์อาการดีขึ้นแล้วเพราะว่าด้วยอาการตกใจ
แล้วระหว่างที่ล้มลงเนี่ยพอมีสติลุกขึ้นได้วิ่งเข้าโรงแรม
ไงระหว่างวิ่งไปหอบด้วยเพราะว่าเป็นโรคประจำตัวของเขานะฮะ
ตอนนี้อาการดีขึ้นแล้วแล้วก็เดินทางไปพบตำรวจ
เพราะว่ากังวลในเรื่องพาสปอร์ตเรื่องเอกสารต่าง
กลัวกลับเมืองไทยไม่ได้เพราะว่าจะกลับวันอาทิตย์หน้าแล้วนะฮะ
ส่วนทางด้านพี่ชายอย่างพี่เปิ้ลนาคอนเนี่ยพอทราบข่าวตกใจเหมือนกัน
ก็โพสต์เรื่องราวลงในไอจีนะคะหวังว่าต้องทำอะไรบ้างกับเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะ
แล้วก็สอบถามคนไทยที่อยู่ที่นู่นหรือว่า
คนที่มีความรู้ในเรื่องกฎมงกฎหมายนะคะแล้วก็ภาวนาให้น้องเนี่ยเจอพาสปอร์ตด้วย
ซึ่งคุณแชมป์เองก็กำลังไปปรึกษาทนายความจะเอาผิดกับโรงแรมที่มีการรักษาความปลอดภัยที่ไม่ดีนั่นเองค่ะ
เห็นเขาบอกว่าที่ลานจอดรถแห่งนี้นะคะหลังๆมาเนี่ยคนไม่ค่อยมาจอดรถ
เพราะว่ามีการ เก็บค่าจอดรถที่แพงมากขึ้นเพราะ ฉะนั้นเนี่ย ค่ะ เออ
ชั้นจอดรถแต่ละชั้นเนี่ยค่อนข้างจะโล่งแล้วก็เปลี่ยวนั่นเองค่ะก็เลยอาจจะเป็นจุดอันตรายนั่นเองนะคะ
ก็เป็นกำลังใจให้ได้เอกสารคืนไวแล้วก็จับตัวคนร้ายให้ได้ไวนะคะ
ติดตามกันด้วยนะเผื่อเคสนี้ไปเกิดขึ้นกับคนอื่นเผื่อเราเองนะไปเมืองนงเมืองนอกมีจงมีโจรมาป้นอย่างเงี้ยนะ
บ้านเราก็ต้องระวังช่วงนี้นะคะก็โอ้โหโจรชุกชุมเลยทีเดียว